คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่กู้ภัยใจพระค่ะหรือว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอพูดอีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะคะเป็นนักบุญหัวใจเลี่ยมเพชร
แบบนี้ไป เลยนะคุณผู้ชมค่ะ คือพี่บินเนี่ยพอรู้ข่าวว่าอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเพชรโพธาราม นี่
เจ้าของเพลงดังต่อชดขอร้องและรักคนชื่อน้อยต้องเจอสภาวะตกละกรรมลำบากค่ะ
ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดราชบุรีและก่อนหน้านี้นะคะก็โดนรถชนจนหูตึง
ด้านคู่ชีวิตก็ป่วยเป็นอำมพลึกชีวิตเนี่ยขัดสนเหลือเกินเพราะพิษโควิดค่ะ
ทำให้ไร้งานร้องเพลงนะคะเงินเก็บค่ะก็หมดนะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะพี่บินได้ลงพื้นที่ไปหาคุณอาเพชรถึงบ้าน
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเลยค่ะก็เจอทั้งคุณอาแล้วก็ภรรยาชื่อคุณหมวยเล็กค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยตื้นตันอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งพี่บินค่ะก็ถามถึงสาสาธารณทุกข์สุขดิบนะ พร้อมพูดให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยค่ะ
ฉันเป็นอมพลึกแล้วก็เขาต้องดูแลฉันตลอด

นอนบนบ้านไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะนอนอยู่ตรงนี้เรียกเขาเขาก็ไม่ได้ยิน

ต้องเอาไม้เคาะ เขาหูหนักมากอย่างนี้
ความหมายก็คือว่ามานอนใต้ถุนบ้านนี่เพราะว่าภรรยานี่ป่วย

จากนั้นค่ะพี่บินนะคะก็ยังชวนคุณอาเพชรโพธารามนะอวดลูกคอเพลงฮิตด้วยนะคะ
รักคนชื่อน้อยแบบนี้นะคะ ซึ่งแม้คุณอาเนี่ยตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว แต่บอกเลยว่าเสียงยังดียังเป๊ะอยู่เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
แต่แฟนแฟนของพ่อชื่อหมวย มวยใช่ไหม มวยเล็กแล้วทำไมแล้วคนชื่อน้อยมาจากไหนเนี่ย ไม่เล็ก ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย เฝ้ารักเฝ้าคอย แต่น้อยไม่ยอม
ผมก็ไม่ว่า ขอเพียงเห็นหน้า
ลูกคอกันคู่ขี้เบียดกันมาแบบนี้เลยนะคะโดย
หมื่นบาทและแถมด้วยนะนี่ยังโอนเข้าบัญชีด้วยอีกหนึ่งหมื่นบาทคุณผู้ชม
ซึ่งอดีตนักร้องลูกทุ่งนะถึงกับโผล่กอดพี่บินแล้วก็ขอโวยพรเจริญเจริญนะบินนะแบบนี้
ส่วนอาการหูตึงของคุณอาค่ะพี่บินและทีมงานก็จะติดต่อโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปให้คุณอาด้วยนะคะ
ขอให้คุณอาหายไวเนาะเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจนะ
คือฟังเสียงแกร้องเพลงบอกเลยว่ายังเพราะอยู่นะเส้นเสียงยังดีอยู่ขนาดเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เวลาเห็นพี่บินพี่เอกพันธ์ลงพื้นที่แบบนี้บอกเลยว่ามีคนบันเทิงคนอื่นเนี่ยที่เขาอยากจะลงไปร่วมด้วยช่วยพี่บินกันเหมือนกันนะคะหลายคนเลย
อย่างอีกหนึ่งท่านค่ะลูกทุ่งนิสัยดีพี่ยิ่งยงยอดบัวงามบอกเลยว่าความรู้สึกถึงฉายาที่หลายคนเรียกคู่แฝดคู่นี้กู้ภัยใจพระเทวดาเดินดินบ้างล่ะ หลายคนตั้งให้พี่ยิ่งยงบอกเลยว่าเห็นด้วยหมดใจเลยกับฉายานี้อะไปฟังพี่ยิ่งยงกันหน่อยค่ะ ค่ะเออ
ส่วนละครตอนนี้ของพี่ยิ่งยงนะคะกลับไปถ่ายทำแล้วค่ะเรื่องสะพ้ายไร้ศักดินานั่นเองค่ะ
เข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยไร้โควิดเช่นเคยนะในกองถ่าย
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาเนี่ยจะเอาไปติดคนที่บ้านอีกนะฮะ
ก็คงจะรับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวกันไปก่อน
บอกตรงว่ายังคงกังวลกับไอ้เจ้าโควิดอยู่ไม่น้อยค่ะ
จริงๆการถ่ายละครตอนนี้ก็มีระยะห่างด้วย เพราะว่าการพูดคุยมันมันเหมือนแบบว่า แต่ถ้าจะมาตบมาตีกันคงยากอะตอนนี้แต่ถ้าคุยกันเฉยๆอย่างเงี้ยผมพี่ว่าได้นะ คือระยะห่างอาจจะคุยประมาณนี้แม่ค้ากับคน ลูกค้าซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยฮะ
กองละครตอนนี้ก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะเพราะว่ากองละครก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อไปเหมือนกันทุกอาชีพตอนนี้ก็เริ่มมีการรันทูทำงานกันเยอะแล้วนะคะ